คุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดเนี่ยมันทำให้หลายคนก็อย่างที่บอกไป
ว่าก็ตกกงตกงานกันไปผู้ชายคนนี้งานไม่มีเงินไม่มีนะฮะ
เมียก็ด่าทะเลาะกับเมียครับกินเหล้าย้อมใจปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์
หวังจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย นู่นน่ะนู่นน่ะข้างบนนั่นน่ะ โอ้โห
เออ ฮะ ไม่ได้เขาก็ช่วยได้แหละ สำเร็จไหมสุดท้าย สำเร็จไหมสุดท้าย
นะฮะแต่ว่าขึ้นไปสูงขนาดนี้ตอนลงมันลงไม่ได้หรอก
ที่ถามเนี่ยไม่ได้อยากให้สำเร็จนะคะ สุดท้ายเห็นบอกว่า
ปีนลงกลับมาเองใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เหมือนสติเขากลับคืนมาแบบเนี้ย
แต่ผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบแล้วนะคุณผู้ชมนะคือไอ้เรื่องของ
โควิดสิบเก้ามันก็กระทบหนักแหละในทุกสาขาอาชีพนะฮะ
ทีนี้พอเขาปีนขึ้นไปทางญาติเองก็ทำยังไงดีล่ะ
เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานก็ไม่ลงก็แจ้งตำรวจมาโรงพักหา
ดงกับอบตขุนคงนะไปเกลี้ยกล่อมชื่อว่าในออสนะ
อายุสี่สิบปีนะชาวบ้านขุนคงที่เชียงใหม่
ปีนขึ้นไปสูงสักหกสิบเมตรได้นะคือไอ้เสาเนี้ยมันตั้งอยู่
หมู่บ้านเขาแหละครับสุดท้ายก็ต้องตะโกนเกลี้ยกล่อมกัน
นานเป็นชั่วโมงนะฮะสุดท้ายปีนขึ้นไปเองก็ลงมาเอง
เลงพอครับเพราะว่าอารามคนจะไปช่วยก็ลำบากนะฮะ
สุดท้ายก็ไต่ลงมาเองนะฮะแล้วก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนี่
ลงมาเรียบร้อยนะครับแต่แต่แต่ครั้งนี้ที่เขาปีนขึ้นไป
ไม่ใช่ครั้งแรกคุณผู้ชมเพราะเคยปีนมาแล้ววันที่สิบหก
มกราคมที่ผ่านมาอ่านี่อันนี้ภาพตั้งแต่วันที่สิบหก
ครับอันนี้ครั้งที่สองแล้วล่าสุดเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
คือครั้งที่แล้วเนี่ยปีนไปได้ครึ่งเสาครั้งนี้เกือบถึงยอด
โอ้ ทำลายสถิติตัวเอง เออเออหรือยังไงหรือเขาต้องการจะทำลาย
แบบเล็กคอร์ดตัวเองหรือเปล่าว่าเอ้ยฉันครั้งที่แล้วปีนได้น้อยเออ
ครั้งนี้ปีนได้สูงหน่อยสาเหตุถามว่าปีนทำไมอ่า
เครียดจากโควิดไม่มีงานไม่มีเงินผ่อนรถและยังไง
ทะเลาะกับเมียครับเมียด่าครับดื่มเหล้าน้อยใจคุมสติไม่อยู่
หวังจะฆ่าตัวตายปีนขึ้นไปหมุนบนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์
สุดท้ายก็เหมือนจะเออเปลี่ยนใจมั้งคงจะเหนื่อยนะฮะ
สติกลับมาแล้วก็ยอมลงมาเองอย่างปลอดภัยนะครับ
อวัยวะยังครบสามสิบสองนะฮะลองดูทำมาหากินอาชีพเสริม
ลองดูว่ามันทำได้หรือเปล่า ใช่อย่างเช่นที่คุณอ่านข่าวใช่ไหมคะ
ปลูกผัก เมื่อวานคุณตาคุณยายก็ทำไม้กวาดทางมะพร้าว ปลูกผักไฮโดรโปนิก
อะไรแบบนี้ลองดูลองดูครับ ค่ะ